ตลาดมาแล้วจ้าเช้าวันจันทร์แบบนี้นะคะ
แล้วก็เดือนสิงหาคมแล้วด้วยเนาะไปเช็คราคาสินค้าในตลาดสดกันเลย
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์นะคะวันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนไข่ไก่เบอร์ศูนย์ปรับราคาขึ้นมานะอยู่ที่ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ
มากันที่ราคาอาหารทะเลกันค่ะปลากระพงขาวนะคะหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วยสามร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะหมึกกล้วยสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมช่วงนี้ราคาไข่อาจจะปรับขึ้นนิดนึงเนาะคุณผู้ชมนะคะเอาไปดู